มาแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะว่าเออนะคะ

ถูกทวงหนี้ออกสื่อคุณผู้ชม

คุณแม่ของคุณแน็ตนะชักชวนให้มาร่วมทำธุรกิจโมเดลลิ่ง
แล้วก็ไม่ได้รับผลประโยชน์ตามที่ตกลงกันไว้
รวมความเสียหายเนี่ยก็หลายล้านเหมือนกัน
โดยทางคุณแม่ของคุณแน็ตค่ะก็ได้ไปให้สัมภาษณ์ในรายการดังนะ
ก็ยอมรับว่าก่อนหน้านี้ทำธุรกิจโมเดลลิ่งจริง

นำเงินส่วนหนึ่งนะไปลงทุนค่ะ
ซึ่งไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าไปลงทุนในธุรกิจอะไรนะคะแล้วก็หวั่นว่าเรื่องนี้จะกระทบชื่อเสียงของลูกของลูกสาวด้วย
จากปากเป็นครั้งแรกเลย ซึ่งตัวเธอนะยอมรับว่าก็ทราบปัญหาหนี้สินของแม่เนี่ยพร้อมทุกคนนั่นแหละค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ติดต่อกับแม่เนี่ยมาเกือบปีนะคุณผู้ชม ไม่ได้ติดต่อกันเลยมาเกือบปี ไม่ได้ติดต่อ
เชื่อว่าปัญหาที่เกิดขึ้นแม่จะสามารถแก้ปัญหาแล้วก็ผ่านเรื่องนี้ไปได้ค่ะ
ยังไม่ได้โทรแบบเคลียร์กันขนาดนั้นเพราะว่าส่วนมากคือด้วยความความตอนนี้เหมือนที่แม่เขาให้สัมภาษณ์
เขาก็จะแบบหลบเราไปหลบเรามาอะไรอย่างเงี้ยหนูเชื่อว่าถ้าเขาพร้อมเขาเขาก็อยากคุยกับเราอยู่แล้ว
คือจริงในส่วนของการทำงานเนี่ยคือแม่ก่อนหน้านี้เขาทำงานกับหนูนะคะ
ซึ่งหนูก็จะหักให้แม่ สามสิบเปอร์เซ็นต์จากทุกงานที่แม่หาได้แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์จากงานละครด้วยค่ะ
เพราะว่าช่องเขาก็ไม่ได้หักหนูอยู่แล้วคือหนูไม่มีสิทธิ์ในการจัดการอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าแม่เขาก็เขาบอกว่าตอนนี้เขากำลังนัดกับคุณตำรวจนะคะอยู่ในกระบวนการของกฎหมาย
เราพร้อมจะช่วยเป็น support มาช่วยดึงช่วยเหลือแม่ไหม อื
คือตอนนี้หนูต้องยอมรับว่าหนูดูแลคุณตาคุณยายแล้วก็น้องมาแบบว่าตลอด
เขาเรียกว่าคือหนูเหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัวค่ะซึ่งหนูก็ยังอยากแบบทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดก่อน
ก็ไม่ได้สร้างความแตกหักหรอกค่ะมันเป็นในเรื่องของมันแยกส่วนกันอะ
นะคะตัวเองก็เป็นลูกนะบางทีก็พูดอะไรมากไม่ได้ไงเดี๋ยวต้องรอคุณแม่ด้วยนะคะ
หรือว่าเรื่องทางกฎหมายด้วยมันไปถึงทางกฎหมายแล้ว